ใช่ค่ะเป็นโลกออนไลน์นะคะแห่ชื่นชมหญิงสาวคนหนึ่ง

แล้วก็กดเข้าไปดูกดไลค์กันมากทีเดียวนะคะ

ช่วยผู้ที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ
จนกลายเป็นนางฟ้าตัวจริง
นี่ก็เป็นนาทีขณะที่หญิงสาวคนหนึ่ง
ยื้อชีวิตให้กับผู้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ
สำหรับคลิปนี้โพสต์โดยสมาชิกเฟซบุ๊ค
ที่มีชื่อว่าเปอร์เซียจงถาวรค่ะ

บอกว่านี่แหละน้ำใจคนเมืองกาล
วันนี้มีเหตุรถชนบังเอิญพี่สาวคนนี้ผ่านมาเจอพอดี

ด้านนายเปอร์เซียจงถาวรเจ้าหน้าที่มูลนิธิขุนรัตนาวุฒิ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณทางเข้าโครงการส่งน้ำท่ามะกา
อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ชายสูงวัยมีโรคประจำตัว
เกิดอาการวูบหมดสติขณะขับรถเสียหลักชนต้นไม้
ขณะที่รอรถพยาบาลหญิงสาวคนนี้ก็เลยช่วยปั๊มหัวใจอย่างคล่องแคล่วนะคะ
ทีมข่าวติดต่อไปยังพยาบาลนางฟ้าในคลิปค่ะ
เธอมีชื่อว่านางสาวนภาพรธาตุประเสริฐ
เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ
เป็นคือผู้เชี่ยวชาญด้านการช่วยชีวิตอยู่แล้วล่ะ

ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ
ก็ได้เล่าให้เราฟังว่า

แล้วก็เห็นว่ายังไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยค่ะ
จึงเข้าไปช่วยปั๊มหัวใจ
คาดว่าชายสูงวัยน่าจะหมดสติก่อน
ประกอบกับไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยมาด้วยนะคะ
ทำให้ตัวไปกระแทกอัดกับพวงมาลัย
สุดท้ายยื้อชีวิตไว้ได้ค่ะ

คุณนภาพรธาตุประเสริฐที่สำคัญ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าบางคนอาจจะเห็นมีการเผยแพร่คลิปต่างๆ
การช่วยชีวิตด้วยการปั๊มหัวใจ
จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ

ต้องบอกไว้ก่อนแบบนี้นะครับ